คุณยายคนนี้จะมีอาชีพเก็บของเก่า ขาย ค่ะ
ปรากฏว่ากำลังจะข้ามทางม้าลาย
แล้วถูกมอเตอร์ไซค์ชนเข้าอย่างจัง

คุณยายเก็บของเก่าเดินข้ามถนน

แล้วต่างฝ่ายต่างกระเด็นนะคุณผู้ชมคุณขวัญ

คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกทางหนึ่ง

แล้วสุดท้ายก็คือว่าคุณยายตายนะฮะ

คือเก็บหอมรอมริฟต์จนกระทั่งมีเงินเกือบแสน
แต่สุดท้ายต้องมาสูญเสียชีวิต

ซึ่งเป็นข่าวที่เรามักจะเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นี่คือเงินที่คุณยายเก็บติดตัวเอาไว้ครับ

เป็นคนถนอมเก็บหอมรอมริฟต์เนี่ย

แบงค์ห้าสิบประปรายแล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับ

คุณยายอายุประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้ว
เงินสดติดตัวทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ทราบชื่อว่านายอนุภาพอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ
นำส่งโรงพยาบาลย่านหนองแขมแล้วเรียบร้อย
เกิดขึ้นตอนช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุลองดูภาพอีกครั้งแล้วกันครับ
ถนนเส้นนั้นเนี่ยคือถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้

แต่ว่าระยะห่างของดวงไฟมันอาจจะห่างห่างกันนิดนึง
อาจจะมีฝั่ง ฝั่งด้านขวาเนี่ยจะเห็นถี่หน่อย

แต่ตรงนี้มันก็ใกล้แหล่งชุมชนเห็นไหมฮะ

เพราะว่าถ้าดูจากภาพก็มีร้าน
มีชุมชนที่เขาเปิดไฟอยู่พอจะมองเห็นได้
เดี๋ยวการตรวจสอบคงต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปบริเวณจุดนี้ครับ
เรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้เป็นถนนสองเลนนะฮะ

ตรงนี้เป็นทางม้าลายที่คุณยายเขาเตรียมจะข้ามแล้วก็มาถูกชน
จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนกับลักษณะสามแยกอะครับ

เจ้าของร้านแถวนั้นบอกว่า
ก็ไม่ได้รู้จักนะว่าคุณยายเขาชื่อเสียงเรียงนามอะไร
แต่มักจะเห็นภาพคุณยายเก็บของเก่า
กลางวันก็เก็บกลางคืนก็เก็บ

แล้วเวลาเจอคุณยายก็จะแบ่งน้ำใจให้

แล้วก็เอาน้ำดื่มปันให้คุณยายได้ดื่มครับ
เพิ่งรู้ว่าคุณยายตายแล้วเมื่อเช้านี้เองนะฮะ

ทำไมมันมีพวกเหมือนกับคราบเลือดอยู่บนพื้นถนนล่ะ

แต่ก็ใจไม่ได้คิดว่าจะเป็นคุณยายไง
เพราะเป็นคนที่คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตามาสองปีนะฮะ

โอ้โหคุณยายเก็บเงินได้เก่งมากเลยนะเกือบแสน

น่าจะเป็นเงินที่เอาของเก่าไปขาย
หรือว่ามีคนหยิบยื่นน้ำใจให้กับคุณยาย
ตอนนี้ก็อยากจะประสานญาติหรือครอบครัว
ให้มารับร่างคุณยายไปบำเพ็ญกุศล
เพื่อที่ว่าคุณยายจะได้ตายตาหลับอย่างหมดห่วงนะฮะ แกจะเข็นเข็นรถเข็นรถเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
ขวดน้ำอะไรพวกเนี้ย เห็นแกมานานบ้างหรือยังครับ ก็เห็นเกือบทุกวันอะ
เพราะว่าเมื่อเช้ามาเห็นแบบว่า

คิดว่าเนี่ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุไง

เพราะว่ามีคนคนให้ตังค์แก
ไง คนจะให้ตังค์แกเพราะว่า
อย่างเจ๊นี่ก็ให้น้ำแกอยู่บ่อย